คุณผู้ชมครับในที่สุดฮะ
ผู้ชายโหดนะครับที่ซ้อมภรรยาจนเสียชีวิต
ก็ยอมมอบตัวหลังจากถูกกดดันตามไล่ล่าอยู่หลายวันนะครับใน
นครับนายทนหรือว่านายธนพัฒน์สงวนเขียว

อย่างที่ท่านเห็นในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ
โชว์รูมรถยนต์ที่เขาเคยทำงานอยู่ซึ่งเกิดขึ้นสี่ห้าเดือนก่อนหน้านี้
ก่อนที่ล่าสุดจะทำร้ายร่างกายภรรยาอีกครั้งหนึ่งจนเธอเสียชีวิตเมื่อสิบมกราคม
ผู้ที่เสียชีวิตก็คือนางสาวสุกัญญาบินหมัดอาจอายุยี่สิบแปดปี หรือว่าน้องเมย์นะครับ
ซึ่งญาติก็ได้ประกอบพิธีทางศาสนาอิสลามในการฝังศพไปเรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะออกหมายจับในทนคนนี้ตั้งแต่สิบเอ็ดมกราคม
ตอนแรกเนี่ยครอบครัวของในทนบอกว่าในทนติดต่อมาแล้ว
บอกว่าขอทำใจแป๊บนึงสี่ถึงห้าวันค่อยมอบตัว
ที่สุดวันนี้ก็ติดต่อมา นู่นนะฮะจากสตูนนะครับ ค่ะ
หนีไปอยู่นู่นครับจังหวัดตรังนะฮะก็ติดต่อมาทางตำรวจกองปราบราม
บอกว่าผมจะขอมอบตัวครับเดี๋ยวรอตรงนี้ครับ
แล้วตำรวจก็ไปก็เจอจริงนะครับนี่ฮะหลังจากที่กดดันอยู่นานนะครับ
ตำรวจกองปราบรามไปที่ตำบลทุ่งกระบืออำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรังนะครับ
แล้วก็บอกว่ายอมมอบตัวเพราะว่าถูกกดดันอย่างหนัก
หลังจาก ตำรวจเนี่ยออกหมายจับและไล่ติดตามถูกโลกโซเชียลนะ
กระนำแชร์ข่าวให้ช่วยกันติดตามตัว ก็เลยขอมอบตัวดีกว่า
แล้วเขาบอกว่าอยากจะชี้แจงในมุมของตัวเองบ้าง
นี่ฮะ ตำรวจเดินทางไปรับตัวในทนผู้ต้องหานะครับ
แล้วก็พาไปที่บ้านทุ่งปลืออำเภอทุ่งว่าจังหวัดสตูนนะครับ
เนื่องจากผู้ต้องหาบอกว่าก่อนที่จะไปดำเนินคดีที่โรงพักเนี่ย
ผมอยากจะขอชี้แจงกับสื่อมวลชนก่อนถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น
อยากให้ฟังในมุมของผมบ้างเนี่ยตำรวจก็พามาตรงนี้
อยากชี้แจงอยากจะพูดอะไรก็ก่อนจะไปโรงพักอาเชิญ
อยากจะบอกสื่อนะครับว่าผมไม่ได้ตั้งใจนะครับที่จะฆ่าเมียให้ตาย
เมียใครใครก็รักแต่ว่ามีปัญหาเรื่องในครอบครัว
เมียผมเป็น ผม ทำด้วยความโมโหโทษะ
แล้วก็พาเขาเจ็บหนักนะ
ผมก็พาไปส่งโรงพยาบาลแต่ไปไม่ทัน

ต่าง ครับ แต่ว่าเราไม่ได้ทำครั้งแรกนี่ค่ะ มันก็มีเรื่องราวเป็นมาครับทุกครั้งทุกครั้งที่ทะเลาะกัน
เดี๋ยวพี่จะถอยหลังเดินไม่ อยากอยากพูดอะไรกับพ่อแม่เมย์ไหม ขอโทษครับ ขอโทษ เรื่องที่ว่าผมรับไม่ได้จริง ๆเป็นถ้าเป็น รับไม่ได้นี่
ผู้ชายคนไหนก็คงรับไม่ได้เหมือน

แล้วเขาเคยร้องขอชีวิตแบบ นี้ไหมคะ?
มีครับแต่เมย์เขาเป็นคนปากแข็งครับ
ที่บอกว่าหึงหวงนี่จริงไหม จริงไหม จริงครับจริงเรื่องจริงครับ รักมากครับ เราทำ
ผู้ต้องหาบอกว่ามีใครใครก็รัก ทำไปเพราะโมโห
โอ้ยแต่คุณไปทำเขาครั้งแล้วครั้งเล่าจนคนในครอบครัวบอกว่าใช่
บอกฝ่ายหญิงตั้งหลายครั้งแล้วว่าเลิกเถอะเลิกเถอะ
ตอนฝ่ายหญิงท้องอะยังทำร้ายเขาเลยนะ ถูกต้อง

ก็แม่ของฝ่ายหญิง บอกแต่งงานมานี่โอ้โหทำร้ายตลอด
ท้องลูกอยู่ยังทำร้ายใช่นะทำทุกสิ่งทุกอย่างคือทำร้ายตลอดอะ
ตลอดเวลาค่ะ แล้วเมื่อสักครู่นี้ประโยคสุดท้าย
คุณก็บอกว่ามันมีเรื่องที่รับไม่ได้เป็นใครก็ต้องทำแบบผม
ไม่มีใครทำแบบนี้หรอกมาฆ่าเมียที่ตัวเองรักอะ
ใช่ อยากจะบอกสื่อนะครับว่าผมไม่ได้ตั้งใจนะครับ อ่าเนี่ยท่านก็ ฟังดูแล้วกันนะครับ
ผู้ต้องหานายนี้นะบอกว่าเนี่ยอยากจะให้ฟังในมุมของผมบ้าง
หลังจากนั้นนะครับตำรวจก็นำตัวผู้ต้องหานะฮะ
เพราะว่ากองปราบเขาไปรับตัวมาจากพื้นที่จังหวัดตรังก็ต้องไปส่ง
พื้นที่ที่เขาเป็นท้องที่ในการดำเนินคดีก็คือสพเมืองสตูนนะครับ
ดักรอกันบานเลยนะครับญาติของนายทนก็เตรียมไป

แล้วชาวบ้านเขากะว่าเดี๋ยวได้ตัวมาต้องพาไปทำแผนแน่
รายงานข่าวล่าสุดบอกว่าตำรวจต้องเปลี่ยนที่เลยนะ

เห็นบอกจะต้องไปใช้ค่ายทหารแทนสถานีตำรวจอะเพราะว่าชาวบ้านเยอะเหลือเกินเกรงว่าจะเกิดความ
ที่สุดแล้วก็จับกลุ่มตัวได้แล้วนะครับจากกรณีที่ ทำร้ายร่างกายภรรยา สงสารผู้หญิง